ส่วนเรื่องนี้ก็โหดไม่แพ้กันเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยควงปืนค่ะเสร็จแล้วก็เอาปืนเนี่ยไปตบแฟนสาวนะคะ
หัวแตกจมูกแตกนิ้วหักนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมหาดพัทยาค่ะ
เพื่อนเพื่อนพยายามจะเข้าไปห้ามก็ถูกยิงปืนใส่นะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าโชคดีนะคะที่ปืนมันไม่ทำงาน
ก็เลยไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ นี่คือกู้ภัยนะคะที่เมืองพัทยากำลังปฐมพยาบาลช่วยเหลือนางสาวพรชลิตาที่ได้รับบาดเจ็บมีแผลแตกที่หน้าผากจมูกแล้วนิ้วมือข้างขวาของเธอก็หักค่ะ
อยู่ที่ชายหาดพัทยากลางห่างจากสภ.เมืองพัทยาไม่ถึงสองร้อยเมตร ค่ะ โอ้ โห
เนี่ยค่ะ คืออีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสภ.เมืองพัทยาแล้วนะคะนี่คือเหตุการณ์ประมาณตีสี่นะคะ
กลุ่มผู้บาดเจ็บกับเพื่อนก็นั่งเล่นกันอยู่ที่ชายหาดตรงนี้นะคะ
มากับเพื่อนอีกสี่ห้าคนมาที่ชายหาดแล้วก็ตะโกนโวยวาย
ซึ่งทุกคนก็ไม่มีใครยุ่งนะคะปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
แฟนผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้เนี่ยก็มีปากเสียงกัน
แล้วผู้ชายเนี่ยก็ชักอาวุธปืนออกมาตบเข้าที่ศีรษะของแฟนนะคะ
แต่ว่าเพื่อนเห็นท่าไม่ดีก็พยายามจะเข้าไปห้าม
ผู้ชายก็ลั่นไกลใส่แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ
โชคดีจริงที่ปืนเนี่ยมันไม่ทำงานยิงไม่ออกนะคะ
สุดท้ายกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ก่อนออกไปยังยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่งด้วยค่ะ ครับ พอได้ยินไหม นั่งอยู่กับเพื่อนเขากินข้าวนี่คนนี้ แล้วก็แฟนเขาก็เดินมากันเป็นกลุ่มเขาก็บอกมึงเอาไงเขาก็ทะเลาะกันเรื่องของเขา ใช่ครับเขาก็ทะเลาะกันเรื่องเรื่องของครอบครัวเขา เขาบอก อ่าฮะแล้วไงต่อ มาจากกลุ่มอื่นเหรอ ครับ
มีใครจะยุ่งไหมผมบอกไม่ยุ่งครับเรื่องครอบครัว
ผู้บาดเจ็บบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอกับแฟนทะเลาะกัน
แล้วก็พยายามคุยปรับความเข้าใจแล้วแต่ว่า

คุยเลยค่ะจนกระทั่งมาเจอกันที่ชายหาดนี่แหละ
ก็เข้ามาคุยแต่เธอก็เป็นฝ่ายที่บอกว่า

แล้วผลักเธอชักปืนออกมาทำร้ายค่ะ
เธอก็ยกมือขึ้นมากันทำให้นิ้วมือเนี่ยหักนะคะ
หน้าก็เลือดอาบแบบนี้ค่ะ
เดินมาคุยกับหนูบอกว่าจะคุยไหมหนู

เขาผลักหนูก่อนพี่เขาตบหมวกหนูออกก่อน
แล้วเขาก็ผลักลง แล้วพอเดิน

นายวรการหรือว่านายบอสนะคะ
ก็เป็นช่างแต่งรถอยู่แถวพัฒนาการที่ตำบลหนองปลือ
เช่าห้องอยู่ใกล้กับอู่ซ่อมรถนั่นแหละ
ตำรวจเนี่ยก็ไปตรงที่พักของเขาเลยค่ะแต่ว่าไม่เจอใคร

ตอนนี้ตำรวจก็เลยไล่กล้องวงจรปิดรวบรวมหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ